คุณผู้ชมคะแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะที่คนไทยได้เห็นพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จนิวัตรกลับสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมด้วยในหลวงรัชกาลที่
แปด แต่รอยพระบาทที่ยาตราถึงกรุงเทพมหานครทำให้คนไทยประทับใจไม่ลืมค่ะ
หลังจากที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยและมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมของจิตใจ
เรือหลวงแม่กลองเป็นหนึ่งในขบวนเรือพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยพระบรมเชษฐาธิราช
พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล
พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ได้ประทับจากท่าราชวรดิตเสด็จพระราชดำเนินไปยังเกาะศรีชัง

เสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังเมืองโลซานประเทศสวิสเซอร์แลนด์
เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
เสด็จนิวัตรกลับสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก

แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อ
ตามพระราชปนิธานที่ตั้งมั่น
จะทรงนำความรู้มาพัฒนาประเทศ
และแบ่งเบาพระราชภาระของพระบรมเชษฐาธิราช
ซึ่งเสด็จขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ แปด แห่งราชวงศ์จักรี
สืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด

และประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
เหตุการณ์ครั้งเสด็จนิวัตรกลับสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมด้วยพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนา
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
สร้างความประทับใจแก่คนไทยไม่รู้ลืม
ประชาชนไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างท่าราชวรดิตเป็นจำนวนมาก
สายตาต่างจดจ้องเพื่อรอชื่นชมพระบารมี
แม้จะมองไม่เห็นทั้งสี่พระองค์เห็นแต่ธงมหาราชสีเหลืองทอง
โกสะบัดอยู่บนยอดเสาเรือหลวงศรีอยุธยาที่ประทับเท่านั้น
แต่ทุกคนต่างก็ปลื้มปิติไปตามๆกัน
เพราะเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยมาอย่างยาวนาน
ผ่านไปเจ็ดปีในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด เสด็จนิวัตประเทศไทยอีกครั้ง
โดยไม่ทรงล่วงรู้มาก่อนว่าอีกไม่นานต้องทรงรับพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่
สืบต่อจากพระบรมเชษฐาธิราช
และเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่
พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจสุดท้ายบนผืนแผ่นดินไทย
โดยทรงหวานข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กระทั่งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เสด็จสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
จึงเสด็จขึ้นครองราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
และสืบราชสมบัติต่อมา
หลังจากพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระบรมเชษฐาธิราชเสร็จสิ้นลง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาเพิ่มเติมที่สวิตเซอร์แลนด์
พร้อมกับความหวังของคนไทยทั้งชาติที่จะรอคอยการเสด็จนิวัตของพระองค์
สะท้อนมาจากเหตุการณ์ระหว่างที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน

กลายเป็นคำมั่นสัญญาที่ดังก้องอยู่ในพระราชหฤทัยเสมอ
ปรากฏในพระราชนิพนธ์เรื่อง เมื่อข้าพเจ้าจากสยามสู่สวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งในสมัยนั้นหนังสือวงวรรณคดีได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตีพิมพ์
ฉบับเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ความสำคัญตอนหนึ่งว่า
วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า วันนี้ถึงวันที่เราจะต้องจากไปแล้ว
พอถึงเวลาก็ลงจากรถพระที่นั่งพร้อมกับแม่ ลาเจ้านายฝ่ายใน ณ พระที่นั่งชั้นล่าง
แล้วก็ไปยังวัดพระแก้วเพื่อนมัสการลาพระแก้วมรกตและพระภิกษุสงฆ์
ลาเจ้านายฝ่ายหน้า ลาข้าราชการทั้งไทยและฝรั่ง แล้วก็ไปขึ้นรถยนต์
พอรถแล่นออกไปได้ไม่ถึงสองร้อยเมตรมีหญิงคนหนึ่งเข้ามาหยุดรถแล้วส่งกระป๋องให้เราคนละใบ
ราชองครักษ์ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้น บางทีจะเป็นลูกระเบิด เมื่อมาเปิดดูภายหลังปรากฏว่าเป็นทอฟฟี่ที่อร่อยมาก
ตามถนนผู้คนช่างมากมายเสียจริงๆ ที่ถนนราชดำเนินกลาง ราษฎรเข้ามาใกล้จนชิดรถที่เรานั่ง
กลัวเหลือเกินว่าล้อรถของเราจะไปทับแข้งทับขาใครเข้าบ้าง
รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด ถึงวัดเบญจมบพิตรรถแล่นเร็วขึ้นได้บ้าง
ตามทางที่ผ่านมาได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า อย่าละทิ้งประชาชน
อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้
แต่รถวิ่งเร็วและเลยไปไกลเสียแล้ว
ว